แต่ยังไงซะในช่วงของวันปีใหม่นะ
ผมบอกเลยว่าหลายหน่วยงานเขาก็จัดงานปีใหม่เพื่อสังสรรค์กัน
แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ใช่ไหม
แต่ว่าต้องชื่นชมเหล่าบรรดาพี่ทหารเรือ
ทหารเรือมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
กองดุรยางทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพ

วยพรปีใหม่ผ่านทางโลกโซเชียล
โหเป็นยังไงไปดูกันหน่อยฮะ
สวัสดีดีดีดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ
สวัสดีให้ดีจริงๆ
ปีที่ผ่านไปแล้ว มันคลาดมันแคล้ว ก็ดีถมไป
มีทั้งเจ็บทั้งไข้ทั้งปวดดวงใจก็ยังยืนอยู่
กิน
มีอิ่มบางมื้อ มีอดบางมื้อ ก็ยังยิ้มสู้
ถึงมันจะหนักจะหนา ก็ตื่นลืมตาให้มันหมดปี
สวัสดี ดีดีดี สวัสดีปีใหม่
สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ
แล้วปีใหม่ก็มา มาเพิ่มชีวิต โอ้โห โอ้โห

แสดงว่าปีใหม่เนี่ยคุณต้องแฮปปี้เบิกบานมากเลยใช่ไหมคุณชนะ
แฮปปี้ดิปีนี้มีโบนัสอะ

วันนี้ปรบมือให้คุณชนะ

น่ารักมากคือเป็นพี่น้องกรมดุริยางทหารเรือ
เขาออกมาทำคลิปอวยพรวันปีใหม่นะคะ
พ่อแม่พี่น้องให้คนไทยเนี่ยโชคดีในปีใหม่ปีหนูทองปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
ค่ะแล้วเพลงนี้พวกเราก็ได้ยินเป็นประจำ

เอาทำไปเล่นไปนะทหารเรือนี่น่าชื่นชมอยู่อย่างหนึ่ง

จริงเขาขึ้นชื่อนะ ทหารเรือเนี่ย จริง ค่ะถูก